คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องที่เราเกริ่นไว้ตั้งแต่เบรกที่แล้วนะคะ
ช่วงเก้าโมงเช้าที่ผ่านมามีเหตุอุกอาจเกิดขึ้น
คนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปยิงผู้หญิงคนนึงนะคะ
ซึ่งเป็นน้องสาวของผู้รับเหมารายใหญ่ในจังหวัดเสียชีวิตคาบ้าน
เขาบอกว่าปมเหตุเนี่ยมาจากที่คนร้ายเนี่ยไปมีคดีกับสามีของคนตาย
แล้วคนร้ายก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นหลานเขยก็เป็นคนในเครือญาตินะคะ
ตำรวจสพชะอำเขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกยิงเสียชีวิตนะคะ
ที่บ้านเลขที่หกเก้าตำบลนายางอำเภอชะอำ
ก็เข้าไปตรวจสอบพร้อมกับแพทย์เวรแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานรวมถึงกู้ภัยด้วย

ตรงประตูหน้าบ้านพบศพนางสุชาดามากมูลอายุสี่สิบเจ็ดปี
สภาพศพถูกยิงเข้าที่ศีรษะสามแผล
ราวนมขวาด้านบนหนึ่งแผลสีข้างขวาสองแผล
ข้อศอกขวาสามแผลแขนซ้ายอีกสองแผล

ใกล้กันมีหัวกระสุนปืนหนึ่งหัวค่ะ
สำหรับผู้ก่อเหตุอย่างที่บอกเป็นหลานเขยของผู้ตายนั่นแหละค่ะ
ชื่อว่านายฉัดชัยสุริโยหรือว่านายโอนะคะ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไปทางเส้นทางคลองชลประทานสายหนึ่งในอำเภอท่ายาง
นายพวิทพลมากมูลพี่ชายของผู้ตาย
คนนี้คือเจ้าของบริษัทรับเหมาก่อสร้างรายใหญ่ในพื้นที่
เล่าให้ฟังบอกว่า สองสามเดือนที่ผ่านมา
ฉัดชัยคนก่อเหตุเนี่ยไปมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับสามีของคนตาย

นายฉัดชัยเอามีดไปฟันหัวสามีคนตายจนเขาได้รับบาดเจ็บ
ตัวเองก็เลยถูกจับดำเนินคดีนะคะ
ซึ่งวันนี้ สาม สิงหาคมเนี่ยมีกำหนดต้องไปขึ้นศาลตามนัดเพื่อพิจารณาคดี
เพราะฉะนั้นช่วงเช้านายชัดชัยก็เลยมาที่บ้าน
มาพูดคุยกับคนตายบอกว่าไปบอกสามีให้หน่อยได้ไหม

นายชัดชัยก็เลยชักอาวุธปืนยิงใส่ผู้ตายไปหนึ่งนัด
แล้วก็เดินกลับมายิงซ้ำอีกสามนัดแล้วค่อยหลบหนีไปค่ะ
ชุดสืบสวนตอนนี้อยู่ระหว่างการลงพื้นที่ตามไล่ล่าตัวมือปืนรายนี้มาดำเนินคดีนะคะ
จากคดีทำร้ายร่างกายตอนนี้ก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้วนะคะ